คุณผู้ชมมีพระรูปหนึ่งเดินทางมาจากแม่สายเชียงราย
อายุหกสิบปีแล้วนะคะชื่อว่าหลวงตายูน
แกเอาเครื่องรางของขลังอะค่ะมาโยน โยนอย่าง
ให้ชาวบ้านกำไรข้อมือพระเครื่องหนังสือสวดมนต์
ชาวบ้านบางคนก็ไปเก็บนะแต่บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะนี่คือทำอะไรอะ

สมาธิแน่วแน่ เจนาแน่วสมาธิแน่วแน่ตั้งใจ ทำเล่นไม่ได้หรอกทำเล่นไม่ได้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหลวงตายูนนะคะอายุหกสิบปีแล้วค่ะเห็นไหมคะ
เมื่อสักครู่เครื่องลางของคลังอันแรกเลยคือเป็นกำไรลูกปัดที่สวมข้อมือ

บางคนนี่นี่ไงโยน
บางคนก็ยืนงงไม่เก็บนะคุณนี่เห็นไหมคะ
ชาวบ้าน มันจะโดนหัวไหมหลวงตา
ก็กลัวนั่นแหละ ใช่ไหม คนเมื่อกี้รับทันนะผู้หญิงคนเมื่อกี้นะ
ชาวบ้านบางคนที่ศรัทธาเนี่ยเขาก็วิ่งกรูไปเก็บไง
นอกจากอย่างที่บอกไปเครื่องลางเป็นกำไรลูกปั่นแล้วเนี่ย
ยังมีพระเครื่องหนังสือสวดมนต์
แล้วหลวงตายูนเนี่ยแกไปเคาะหัวให้กับชาวบ้านนี่
กับมือแบบนี้ก็มีนะคะไม่ใช่ว่าจะโยนอย่างเดียว
ทีนี้จากการสอบถามลูกศิษย์เนี่ยลูกศิษย์ของหลวงตายูนเห็นไหมคะเดินตาม หลวงตายูนน่ะ บอกสั้นๆบอกว่ามาจากวัดแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแต่ไม่ยอมบอกชื่อวัดนะคะทีนี้หลังจาก

หลวงตะยูนพร้อมกับลูกศิษย์ก็รีบเดินทางกลับทันที
ชาวบ้านในอ่างทองอะในตลาดแห่งเนี้ยก็งงนะคุณเอ๊ะ
นี่คืออะไรบางคนก็เชื่อว่าอาจจะเป็นกลยุทธ์เรียกความศรัทธาหาเงินบริจาคหรือเปล่า
บางคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของการโปรดสัตว์
พระมาแจกของดีของขลังให้กับชาวบ้านได้พกติดตัวบูชากันนะคะ